คุณครูใช้วิธีการแรงเหลือเกิน เอาไม้ตีหลังเด็กจนหลังเด็กเนี่ยเป็นรอยเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงรายค่ะคุณผู้ชม
แล้วแม่ของน้องที่ถูกทำโทษเนี่ยเราเรียกน้องที่ถูกทำโทษว่าน้องบอยแล้วกันนะคะ
น้องบอยเนี่ยเรียนอยู่ชั้นมสามที่โรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมที่อำเภอเชียงแสน
แม่ก็ไปร้องเรียนต่อนายบุญเทพพิษวงศ์ผอโรงเรียนค่ะ
บอกว่าถูกคุณครูคือนายนิมิตไตรบุญรักษ์
เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยเรียกลูกชายไปทำโทษต่อหน้านักเรียนจำนวนมาก
แล้วเปิดหลังให้ดูแบบนี้ด้วยคุณผู้ชม
เพราะใช้ไม้ตีที่หลังเป็นสิบครั้งเลยนะคะ
จนลูกหลังเป็นรอยช้ำเต็มไปหมดเลย
แล้วก็บริเวณหลังแขนด้านขวาก็โดนด้วยนะคะ
สาเหตุเพราะว่าลูกชายทรงผมยาวผิดระเบียบ
เรียกมาตรวจสามครั้งแล้วแต่ก็ยังผิดระเบียบ
ดังนั้นแม่ก็เลยบอกว่าอยากให้โรงเรียนเนี่ย
สอบความผิดครูที่ทำโทษเด็กหน่อย
ว่าทำโทษเด็กเกินกว่าเหตุหรือไม่

ของเราทำผิดอะไรนักหนา หลังจากดูคลิปของที่เพื่อนเขาส่งมาให้ดู เรื่องทรงผมเนี่ยนะ มันก็
น่าจะลงโทษถึงขนาดนี้ ใช่ทีสองทีเราไม่ว่าเนาะอืมจะไม่ว่าเลยทีสองทีมันก็ตามความผิดของเด็ก แต่อันนี้เหมือนกับว่ามาฟังฟังตามที่เขาพูดมา
เหมือนกับว่าครูโกรธไม่พอใจโมโหไง
ก็เลยฟาดเลย ไม่ยั้ง
นี่แหละค่ะคุณแม่ก็เล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนทางด้านผอโรงเรียนบอกว่าตอนนี้เนี่ย

คือตั้งคณะกรรมการสามคนให้สอบสวนข้อได้จริงเรื่องนี้

ที่เป็นคุณครูที่ลงโทษเด็กมีความผิดจริง
จะต้องถูกลงโทษตามระเบียบวินัยของทางโรงเรียนนะคะ

ส่วนในเรื่องของการเยียวยาเนี่ยทางโรงเรียนก็ต้องเยียวยา ให้ให้ดีที่สุดนะครับดูแล
ที่สุดครับ ท่านได้ดำเนินการไปอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของครูนั้นตอนนี้ทางโรงเรียนได้ตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงนะครับ
เพื่อให้ได้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ถ้าได้ข้อเท็จจริงรายละเอียดชัดเจนยังไงตามที่องค์การเขารายงานขึ้นมา

หลังจากนั้นคุณครูที่ลงโทษเด็กนักเรียนคือคุณครูนิมิตรมาพบผู้ปกครอง
เลยนะแล้วก็ขอโทษสิ่งที่คุณครูได้ลงโทษเด็กแบบรุนแรงเกินไป
ครูบอกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้ครูเองก็รู้สึกผิด
แล้วก็ขอรับผิดชอบค่ารักษา
จนกว่าน้องจะหายดีจนกว่าเด็กนักเรียนจะหายดี
พอคุณแม่ได้ยินแบบนั้นแม่ก็พอใจ
ส่วนเรื่องความผิดด้านระเบียบวินัยเนี่ย
แม่บอกว่าอันนี้ต้องปล่อยให้โรงเรียนดำเนินการต่อไปนะคะ